มาดูกันต่อเนื่องเลยช่างปั้นรูปปั้นพญานาคเนี่ยนะคะ
ที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์ที่ปฐุมธานีนะคะ
ดวงดีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวปลดหนี้สำเร็จ
เพราะอะไรรู้ไหมเขาไปเจอเลขเด็ดเขาไปได้เลขเด็ดมานะคะ
จากการจุดทูปงวดที่ผ่านมาก็เลยโชคดีกันไป
นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามลำลูกกาปทุมธานี
นักเสี่ยงโชคไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คึกคักทีเดียว
ขณะที่นายสายทองแสงรามเป็นช่างปั้นรูปปั้นพญานาค
เขาดวงดีอะเขาถูกเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์อะ
เขาได้รับโชคก้อนใหญ่สุดท้ายปลดหนี้ปลดสินได้
ตัวเขาเองเขาเล่านะคะว่าเขารับงานปั้นรูปปั้นพญานาค
อนันตนาคราชเก้าเศียรรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
ซึ่งในระหว่างทำงานก็จะนึกถึงความศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอด
กระทั่งช่วงใกล้วันประกาศผลรางวัลสลากก็ไปจุดทูปเสี่ยงทาย
พร้อมขอโชคขอลาภตัวเขาเองบอกก็น่าแปลกใจนะ
ได้เลขก้านทูบมาสองตัวก็คือเจ็ดศูนย์ล่ะ
เขาก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัลนะคะ
ขอทูบหน่อยสิจะมาจุดไหว้ปู่
ขอโชคขอลาบหน่อยเผื่อมีโชคมีลาบ
ไปจุดทีนี้ก็เลยงงจุดไปมันเห็นสองตัว
ปกติมันมีสามก็เลยว่าถามเพื่อน

ครับ ไม่ติด ครับ ไม่ติด แล้วได้เจ็ดศูนย์มา

นักเสี่ยงโชคบางส่วนก็นำเครื่องเส้นไหว้

หลังได้โชคได้ลาบจากอ่างน้ำมนต์
ได้รับเงินรางวัลกันไปจำนวนมากนะคะ
บางคนก็ไปถวายสังขทานไปเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วย